สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับการเดินทางไปติดตามฟอร์มสามนักเตะไทยทีมชาติชุดใหญ่ที่ไปค้าแข้งในเจลีกของญี่ปุ่น
มิรวรรณรายวัชก็บอกนะครับว่าการแข่งขัน คิงส์ ครับในครั้งนี้จะเน้นเรื่องของระบบทีมมากกว่าการดูตัวบุคคลครับ
อยู่ระหว่างการเดินทางไปนะครับเพื่อไปดูฟอร์มสามนักเตะซึ่งการสอบถามนะครับ ไปทางมิรวานรายวัชซึ่งสื่ออย่างโกของฝรั่งเศสนะครับก็ได้มีการ สอบถามถึงการให้ความสำคัญภาพรวมของทีมซึ่งทางรายวัชก็บอกนะครับว่าทีมต้องมาก่อนโดยเฉพาะ เรื่องราวของการดูฟอร์มผู้เล่นนะครับก็ก่อนหน้านี้ดูอย่างเข้มข้นว่าใครสามารถที่จะเข้ากับระบบการเล่นของตัวเองได้บ้าง ซึ่งตั้งแต่มาทำทีมเมื่อกลาง
ปีที่ผ่านมาหลักๆคือการมาแก้ไขแล้วก็เน้นไปที่เกมรับและยังตั้งเป้าว่าอยากจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในระดับเอเชียด้วยการมองถึงการทำผลงานได้ดีในเอเชียนคัพในช่วงต้นปีหน้าครับ เวลานี้ครับรายวัชนั้นก็กำลังซุ่มดูฟอร์มนะครับทั้งชฎาทิพย์ธีรศิลป์แล้วก็ธีรทรก่อนที่ทีมชาติไทยนั้นจะมีคิวลงป้องกันแชมป์คิงส์คัพในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งก็คาดกันว่าจะมีการประกาศรายชื่อสองสัปดาห์ก่อนการ
แข่งขันนะครับ ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมกันทั้ง สี่ คู่นะครับ ตลอด สอง วัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
จากนั้นคู่สองครับทีมไทยเจอกับกาบองนะครับ สิบเก้านาทีสามสิบนาที
และวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผู้แพ้จะแข่งนัดชิงอันดับ สาม ก่อนนะครับ
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีส่วนผู้ชนะนะครับจากวันแรก
จะแข่งขันคู่ชิงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีใครที่ยังไม่มีบัตรครับ
ทั้งบัตรแบบวันเดียวแล้วก็บัตรเข้าชมแบบสองวันนะครับ
อีกหนึ่งชุดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ทีมไทยก็ต่อรับคำเชิญที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนศึกเอเชียนเกมส์นะครับ
แล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกปี สองพันยี่สิบ
โดยเกมอุ่นเครื่องจะเตะวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ
ทีมไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
เก็บตัวที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจะมี
การประกาศรายชื่อก่อนเดินทางไปจีนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ
ฟุตบอลหญิงที่มีโปรแกรมเข้มข้นนะครับ
ลุ้นไปบอลโลกสมัยสองตอนนี้ครับ
กำลังไปเข้าแคมป์ละลายพฤติกรรมนะครับ
สร้างความสามัคคีที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นวันที่สองครับ
ทำกิจกรรมเน้นสร้างทีมเวิร์คเหมือนเดิมครับ
ผ่านการสร้างปืนใหญ่โบราณครับต้องทำกันเองนะครับ
เพื่อแข่งกันยิงไกลแล้วก็ยิงแม่น
ซึ่งแต่ละทีมก็ช่วยกันสร้างนะครับ
อย่างสนุกสนานครับแต่ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะครับ
แต่ละคนก็จะมีรูปแบบทักษะที่แตกต่างกันไปครับ

ให้ยิงให้ไกลกว่าอีกทีมหนึ่งนะครับ
แล้วก็สามารถยิงให้โดนถังด้วยครับ
ที่มีการตั้งเป็นมาร์กิ้งเอาไว้ด้วย

เป็นทีมที่นำโดยวราพรบุญสิงห์ครับ

สมัยก่อนก็เขาก็จะใช้เหมือนหินนะครับ

แล้วก็มีการจุดไฟเข้าไปด้วย

คือถังนี่โอ้โหอยู่ไกลด้วยครับ

แรงคงไม่พอทำให้มาร์กิ้งนั้น ล้มลงไปได้

แล้วก็โยนลูกบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมที่รอรับในน้ำด้วย

มา ซ้อมต่อเนื่องที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับก่อนจะอุ่นเครื่องกับ
อสเตรเลียนะครับยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
แล้วก็จะเดินทางไปจอแดนเพื่อทำศึกชิงแชมป์เอเชียในช่วงเดือนเมษายนต่อไปครับ